คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องในวงการบันเทิง
แต่ว่าวันนี้ถูกพูดถึงเยอะมากเลยนะคะเป็นเรื่องของคุณหนุ่มสอนรามเทพิทักษ์นะคะ
คือโพสต์ภาพใบหย่าเลยนี่ค่ะใบสำคัญการหย่า
แล้วก็มีข้อความระบุเอาไว้แบบนี้นะคะบอกว่า ระยะ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา
มีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กคุณติ๊กก็คือคุณติ๊กกณิตรินอดีตภรรยาของคุณหนุ่มสอนรามอะค่ะ
มาตามหาคุณติ๊กที่บ้านและโทรศัพท์มาหาหลายครั้ง คุณหนุ่มโพสต์บอกว่าผมมาทำงานทุกวัน
ขอความกรุณาว่าใครที่ได้ทำสัญญาหรือทำธุรกรรมทางการเงินหรือด้านต่างๆกับคุณติ๊ก
ให้ไปติดต่อคุณติ๊กโดยตรงไม่ต้องมาที่บ้านผมกับลูก
เพราะผมกับลูกไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นสถานภาพของเราสองคนคือ
อย่าขาดจากกันอย่างเป็นทางการตามวันเวลาดังกล่าวตามที่โพสต์นะคะ
ก็ทำแค่หน้าที่พ่อแม่ตามที่ตกลงกันนี่ค่ะพอโพสต์ปุ๊บนะคะ
คุณติ๊กอดีตภรรยาของคุณหนุ่มไปคอมเมนต์ด้วยนะคะ
คอมเมนต์ใต้ภาพไปคอมเมนต์ว่าหนูปิดหนี้ไปแล้วนะคะ
สามหมื่นหกพันจ่ายไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ นี่นะคะอืม
ในใบหย่าที่คุณสอนรามโพสต์เอาไว้นะคะวันที่ที่ลงเอาไว้ตามใบสำคัญการหย่าเนี่ยค่ะ
คือยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่นะคะ
วันที่บรรทัศน์ล่างเลย ก็เท่ากับว่าสิ้นสภาพคู่สมรสตามกฎหมาย
กว่าแปดเดือนแล้วนะคะครับนี่ค่ะตกลงแล้วเนี่ย
ทั้งคู่ก็ไม่ได้เปิดเผยสาเหตุนะคะไม่รู้ว่ามีประเด็นอะไร
ทำไมถึงหย่าร้างกันคุณหนุ่มสอนรามก็ไม่เคยออกมาพูด
แต่ถ้าเราจะย้อนดูไทม์ไลน์เรื่องราวความรักของคู่นี้นะคะครับ
ยี่สิบเอ็ด กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณหนุ่มสอนรามควงคุณติ๊ก
ลั่นระคังวิวากันนะคะสิบหกมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามปีนี้ค่ะ
คุณหนุ่มสอนรามไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอสุทธิศาล
บอกว่าเงินในบัญชีหายไปสี่แสนกว่าบาทครับ

ประเด็นนี้ค่ะมีเสียงวิจารณ์ว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวหรือเปล่า
ช่วงมีนาคมปีนี้นะคะมีคนกล่าวหาคุณติ๊กอดีตภรรยาของคุณหนุ่มสอนรามว่าช่อกงเงิน
กรณีขายหน้ากากอนามัยแล้วก็มีการทวงหนี้เกือบล้านผ่านสื่อ
คุณหนุ่มสอนรามต้องออกมาชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์
ซึ่งก็ตกลงกับคู่กรณีชดใช้คืนเงินกันเรียบร้อยนะคะ
หนึ่งเมษายนปีนี้คุณสอนรามก็เฟซบุ๊กไลฟ์พร้อมหน้าพร้อมหน้ากันทั้งครอบครัว
สยบข่าวลือว่าเอ๊ะหย่าจริงหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ
สิบสามเมษายนคุณหนุ่มสอนรามก็สยบข่าวลือเรื่องของเตียงหักอีกรอบหนึ่ง
ก็มีการนำเค้กไปเตอร์ไพรส์วันเกิดให้กับคุณติ๊ก
สิบหกเมษายนคุณติ๊กออกมาเปิดใจว่าเซ็นใบหย่ากันแล้วแต่วันนั้นนะคะ
คุณติ๊กบอกว่าเป็นการเซ็นใบหย่าเพื่อแก้เคล็ดตามความเชื่อเฉย
ตอนนั้นก็เป็นข่าวฮือฮามาครั้งหนึ่งใช่ครับ นี่นะคะ
แล้วก็มีการลงวันที่เอาไว้ชัดเจนหลายคนก็เลยค่อนข้างตกใจ
ทีมข่าวก็พยายามสอบถามคุณหนุ่มสอนรามนะคะติดต่อไปทุกช่องทาง
แต่ก็คุณหนุ่มยังไม่ได้ติดต่อกลับนะคะก็ยังไม่ได้พูดคุยกับทีมข่าวของเรา
คนใกล้ชิดก็บอกว่าที่คุณหนุ่มสอนรามตัดสินใจโพสต์อะไรแบบนี้เนี่ย
แปลว่าคงจะต้องคิดดีแล้วไตรตรองดีแล้วถึงจะโพสต์อะไรในลักษณะนั้นไป
ก็ยังไม่พร้อมที่จะตอบคำถามสื่อมวลชน
ส่วนเพื่อนดาราในกองถ่ายของคุณหนุ่มสอนรามก็บอกว่า
เคยรู้มาว่าคุณหนุ่มสอนรามกับคุณติ๊กอดีตภรรยาเคยทะเลาะกัน
ถึงขั้นที่คุณหนุ่มเคยไปปรึกษาเพื่อนในกองถ่ายอยู่บ้าง
เพื่อนก็รับรู้นะคะว่าคู่นี้เขาหย่าร้างกันมานานแล้ว
ส่วนทางฝั่งอดีตภรรยาอย่างคุณติ๊กนะคะเขาเรียกว่าคุณติ๊กบิ๊กบราเตอร์
ก็ไม่รับโทรศัพท์ใครเลยเหมือนกันนะคะมีแต่เพื่อนสนิทที่ยอมคุยด้วย
ทีมข่าวของเราก็เลยถามจากเพื่อนสนิทของคุณติ๊กค่ะ
เพื่อนของคุณติ๊กก็บอกว่าตอนนี้เธอสภาพจิตใจแย่มากนะคะ
หนี้สินก็อยากให้คุณติ๊กพูดเองแต่ตอนนี้คุณติ๊กก็ ตัดปัญหา
ยังไม่ให้สัมภาษณ์อะไรกับใครทั้งนั้นแต่เรื่องของคุณหนุ่มสอนราม
ว่าคุณหนุ่มอาจจะพูดเรื่องนี้นะคะในกองถ่ายวันที่เจ็ดกันยายนวันจันทร์
เพราะว่าจะมีการออกกองถ่ายไม่แน่ใจว่าคุณหนุ่มจะแจกแจงชี้แจงเรื่องนี้หรือเปล่า
เหตุผลเบื้องต้นก็ตามที่คุณสอนรามได้ชี้แจงไว้ในไอจีส่วนตัวนะฮะ
ใช่ค่ะลองเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ